ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมาคุยในบริบทของกทมก่อนนะครับว่าวันนี้ก ครับ
นั้นจัดเก็บอยู่แค่ หกหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับเกือบ เจ็ดหมื่น ล้านบาท แล้ววันนี้เราต้องมาคุยเรื่องปัญหาตรงๆว่ารายได้กทมนั้น
ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยในกทมปัญหาคือ
พรรคไทยสร้างไทยเราบอกว่าเราต้องเอาเรื่องของรายได้เป็นตัวหลักก่อน
ก่อนจะพูดถึงนโยบายต้องมีรายได้ก่อนนะครับ
เรื่องของอาบนวดพวกโรงพักเกรด A เกรด B เกรดC ครั บ
พวกร้านอาหารผับบาร์ทั้งหมดเนี่ยต้อง ทำให้มันอยู่บนดินก่อน อ่า

ไม่ใช่ว่าปิดตาข้างเดียวแล้วก็ไม่รู้ไม่รู้เป็นวันๆมัน

ต้องเอาเรื่องสิ่งที่มันอยู่ใต้ดินมาอยู่บน
ไม่ใช่รอให้คุณชูวิทย์ไปแฉดูทุกวันมันไม่ใช่

เราต้องมาทำในเรื่องของการสร้างกทม.

เราต้องทำในเรื่องของอากาศสะอาดก่อน

เคยนำเสนอในเรื่องนี้เข้าไปแล้ว

ต่อไปนะครับเราก็ต้องลดการใช้รถ
โดยการสนับสนุนให้คนขึ้นรถไฟฟ้าอ่า

รถไฟฟ้า สี่สิบ บาทตลอดสาย

ลดการใช้รถยนต์ที่ ปล่อยมลพิษ

แล้วเราก็มีการทำเรื่องของการจัดระเบียบสายสื่อสาร

หากเราได้เป็นรัฐบาลและได้มีสสกทมครับ
สสถ้าไทยสร้างไทยเข้าไป บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทย ปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งใน
ครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะ
ตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ